หลังจากที่ตำรวจเริ่มบังคับใช้กฎหมายด้านการจราจรอย่างจริงจัง

ก็พบว่าถนนแต่ละเส้นมีความเร็วเฉลี่ยที่ดีขึ้น

ทำให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดไอเดีย
อาจจะนำเอามาตรา สี่สิบสี่ มาใช้พิจารณาเพิ่มโทษ

จากกรณีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับมอบนโยบาย

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ให้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาการจราจร
ในกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
จำนวน ยี่สิบเอ็ด เส้นทางหลักนะครับ
ซึ่งการปฏิบัติงานมานานกว่า สิบ วัน
ผลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แสดงความพึงพอใจในการแก้ปัญหาดังกล่าว
โดยเห็นได้จากภาพรวมเรื่องความเร็วเฉลี่ยบนถนนแต่ละสาย
ที่ดีขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที
ขณะที่การแก้ไขปัญหาในจุดที่เป็นคอขวด
ส่งผลให้รถติดสะสมก็ได้แก้ไขด้วยการขยายช่องจราจร
โดยตัดเกาะกลางถนนซึ่งดำเนินการมาแล้ว สาม เส้นทาง
แก่บริเวณแยกผ่าพิภพลีลาถนนราชดำเนินกลาง
แยกศรีเขมาถนนประชาราชสายหนึ่ง

ส่งผลให้การจราจรคล่องตัวขึ้น
ซึ่งกระบวนการหลังจากนี้ก็จะดำเนินการให้ครบ
ทั้ง ยี่สิบเอ็ด จุดที่มีการสำรวจข้อมูล
ถึงการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะการจอดรถในที่ห้ามจอด
ดำเนินการเข้มข้นแล้วก็ออกใบสั่งไปแล้วกว่า ห้าพัน ใบ
ว่าไม่ได้เป็นการเพิ่มยอดใบสั่งตามที่มีคนตั้งข้อสงสัย
แต่หากประชาชนไม่ทำผิดวินัยจราจรก็ไม่จำเป็นต้องออกใบสั่ง
ทั้งนี้ถ้าผลการแก้ไขปัญหาด้านจราจรยังไม่น่าพอใจ
ก็มีความเป็นไปได้ที่จะนำเอามาตรา สี่สิบสี่
มาแก้ไขกฎหมายเพื่อเพิ่มโทษแก่ผู้กระทำผิดให้รุนแรงมากขึ้น